มาที่จังหวัดแพร่เนี่ยที่ตำบลเวียงทองกลางเดือนนี้นะเขาจะมีแข่งเรือยาวกันเป็นเรือประเพณีทีนี้ก็มีฝีพายสิบเอ็ดฝีพายเข้าไปซ้อมกันละ
ซ้อมได้วันที่สองปรากฏว่า เรือคว่ำครับไปชนต่อหม้อแล้วเรือแตกอะ จมสูญหายไปสองคน
เมื่อวานห้าโมงเย็นคุณผู้ชมตำรวจสภสูงเม่นรับแจ้งเหตุคนจมน้ำในแม่น้ำยมหมู่สี่ตำบลเวียงทอง
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอชาวบ้านอยู่ริมแม่น้ำยมเนี่ยซึ่งมีเต็นท์ตั้งอยู่ด้วยนะเป็นจุดที่เขาเอาเรือลงซ้อมกัน
ไปถามชาวบ้านก็ทราบว่าจุดเนี้ยจะมีการแข่งเรือประเพณีของตำบลเวียงทองครับเขาก็จัดกันทุกปีนี่แหละช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลา

เริ่มซ้อมกันมาได้สองวันแล้วเมื่อวาน
ทีนี้ครับทีมเจ้าพ่อดอยก้อม

เริ่มซ้อมไปได้สามร้อยเมตรคุณผู้ชม
น้ำในแม่น้ำยมมันไหลเชี่ยวแรงครับ
ชนต่อหม้อสะพานเรือแตก

และนายชายาการแสงโชคครับ ค่ะ

แต่ละคนพยายามไหว้เอาตัวรอดกัน
ก็ไม่รู้ไงว่าเพื่อนคนอื่นเป็นยังไงกันบ้าง ครับ
พอขึ้นมาฝั่งเท่านั้นแหละถึงได้รู้ว่าอ้าว

คือเหมือนกับนับจำนวน อยู่กันหมดหรือเปล่าพวกเรา ใช่

ไม่ครบครับขึ้นมาได้แค่เก้า สองเนี่ย
หายไปก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ

คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าไอ้ตอนเรือพลิกคว่ำเนี่ยนะทุกคน
เกาะเรือไว้แต่ก็เข้าฝั่งไม่ได้เพราะว่าเป็นน้ำวน
เรือไปขวางแม่น้ำไว้แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้

โอ้โหแล้วจุดนี้สำคัญคุณผู้ชม
ตอนลงไปซ้อมเนี่ยไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพเลยครับ
จริงทุกคนว่ายน้ำเป็นนะแต่ว่าน่าจะหมดแรงกัน
หนึ่งในคนลงซ้อมเนี่ยแล้วเป็นหนึ่งในฝีภาย
ก็คือชื่อว่าคุณวุฒิไกรเล่าว่า
เรือไปชนต่อหม้อแล้วก็พลิกคว่ำ
ตอนที่เรือล่มไม่รู้ว่าใครจมน้ำหายไปบ้าง
จนตอนนี้ถึงได้รู้แล้วหายไปสองคน
พ่อของนายพานุพงศ์ที่หายไปเล่าให้ฟังว่า
พ่อเนี่ยไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรเลยนะ
ลูกชายพ่อเนี่ยเคยลงแข่งมาแล้วหลายปี
ลูกพ่อในร่างกายแข็งแรงดี
แต่ตอนนี้เป็นห่วงจริงเป็นห่วงลูกชายมากเลยค่ะ

ท่านศิวัตรฟูบินก็ลงพื้นที่เลยนะ
สั่งตั้งศูนย์อำนวยการค้นหา
แต่เนื่องจากระดับน้ำมันสูงขึ้นและเชี่ยวกรากด้วย

ต้องทำการยุติการค้นหาไว้ก่อนครับ

กู้ภัยจะออกค้นหาทั้งสองคนที่ศูนย์หายจนกว่าจะพบร่าง
หวังว่าจะยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
ภาวนาให้ปลอดภัยนะคะ ไปติดตรงไหนก็ได้
ไปติดตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ปลอดภัยอยู่